สาวคนนี้ตกตะลึงเพราะว่าเธออยู่ที่จังหวัดราชบุรีไม่ได้ตะลึงเรื่องของโอ่งนะ

เขาบอกว่าไปเจอกับเมฆประหลาดที่หน้าตาน่ากลัวครับ
ขณะนี้เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบนะคะ
มีกลุ่มเมฆขนาดใหญ่ลอยขึ้นมา
ลอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ

ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเป็นเมฆฝนหรือเมฆอะไรไม่ทราบนะคะ เหมือน
ภูเขาลักษณะเหมือนภูเขาเคลื่อนที่นะคะ
เมฆลักษณะแบบนี้ดูน่ากลัวนะไม่เคยเห็นเลย
ใช่แล้วมันดูแบบโอ้โหมันดูต่ำ
เอางี้ถ้าลองคิดจินตนาการใครที่เคยดูในหนัง

เฮ้ยนึกถึงเรื่องไอดีโฟ
ไอ้หนังที่มีเอเลียนบุกโลกอะ

หรือถ้ามองอีกมุมหนึ่งเหมือนคลื่นยักษ์ซึนามิที่มาแบบคลื่นใหญ่เลยนะ

นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางท้องฟ้าที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
ชาวบ้านเห็นก็แตกตื่นดิไม่ใช่แค่ชาวบ้านหรอก
เราเอง ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้แล้วก็กลัวเหมือนกัน ใช่

หลายคนมีความเชื่อก็คิดว่าแบบนี้มันเป็นสัญญาณไม่ดีแล้วนะ

เอาไปหาความรู้ไปหาเรื่องของข้อมูลกันดีกว่า

ชื่อว่าเมฆอาคัสเมฆอาคัส
เป็นเมฆที่แบบว่าจะแสดงให้เห็นถึงพายุฝนฟ้าขนอง
ที่อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วไม่ค่อยได้พบเห็นแบบนี้
คือเอาจริงมักจะเห็นในต่างประเทศประเทศไทย ไม่ค่อยเห็นหรอกครับ ค่ะ
ถามว่าเจอเมฆชนิดนี้แล้วยังไงมันอาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองไง
แล้วเมฆชนิดนี้เขาบอกว่ามันเป็นเมฆชั้นต่ำเฮ้ย ไม่ได้เป็นบูลลี่อะไรมันนะ

ถูกต้องมันเกิดต่ำไม่สูงจากพื้นดินเท่าไหร่เราจะมองเห็นมันพอดี
แล้วมันจะเคลื่อนที่ในแนวระนาบดูแล้วแปลกแต่ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามันอาจจะเกิดฝนตกที่นั่น
แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนานมันจะเกิดขึ้นที
คุณผู้ชมให้ดูกันแบบนี้อะไรแปลกแบบนี้มันก็มีเหมือนกัน
ใช่เขาบอกว่าส่วนใหญ่มันจะเกิดก่อนที่จะฝนตก
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสัญญาณจากธรรมชาติแหละที่บ่งบอกว่าฝนจะตกอาจจะทำให้มีน้ำท่วม
เราก็ควรจะเตรียมตัวใช่ไหมป้องกันเอาไว้ถ้าเราเห็นแบบว่าสภาพอากาศ
หรือว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติที่เป็นสัญญาณ

ก็บผ้าแล้ว เก็บอะไร เก็บผ้าไม่พอแล้ว เก็บของขึ้นที่สูงเลย
น้ำท่วมนะจ๊ะ ใช่แล้วก็อย่ามาออกเดินตรงช่วงน้ำท่วมน้ำท่วม
เดี๋ยวเจอไฟด่งไฟดูดกันอีกเนาะคุณผู้ชม